ยังมีอีกหนึ่งพิธีกรรมความเชื่อของชาวราชบุรี
เขาเรียกว่าพิธีกรรมรำผีมอนคล้องช้าง

ทำไปเพื่ออะไรไปติดตามกันค่ะ

มีหูมีตาหางยาว

เออก็ไพร้อดีดิฉันฟังก็ว่าพอดี

เป็นเสียงระนาดใช่ไหมเสียงปีผ้าเสียงวงดนตรีโมโหรีเขาก็ขับกล่อมกันไป
ส่วนจะเป็นทำนองเพลงช้างอย่างที่คุณฟังหรือเปล่า

แต่จะบอกว่านี่คือรำผีมอนคล้องช้าง

นี่ไงคุณพี่เสื้อฟ้าเนี่ยเห็นไหมเขามีงวงเหมือนช้างด้วย
เขาสวมบทบาทเป็นช้างมันเป็นพิธีกรรม
ส่วนคุณพี่ผู้หญิงเนี่ยนะคะก็ทำหน้าที่คล้องช้างนั่นเอง
เรียกได้ว่านี่แหละค่ะเป็นพิธีกรรมที่สืบทอดต่อกันมาของชาวจังหวัดราชบุรี
การรำก็รำไปตามจังหวะปีภาษนะคะ
โดยพิธีรำผีมอนเนี่ยจะทำขึ้นเมื่อมีคนหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยสาเหตุต่างนะ
ทำให้ปัจจุบันชาวบ้านเขาก็จัดรำผีมอนคล้องช้างเป็นประจำทุกปี
จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงผีประจำตระกูลของตัวเอง
และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเป็นการตอบแทนคุณของบรรพชนที่ได้ปกปักรักษาดูแล
ชาวบ้านหรือว่าคนในตระกูลมาโดยตลอด
เพราะว่าคนโบร่ำโบราณเนาะเขาก็มีความเชื่อเรื่องผีบรรพบุรุษอยู่นั่นเองนะคะ
ซึ่งตามความเชื่อการนับถือผีนั้นนะ
ก็คือเขาเชื่อว่าผีจะคอยให้คำแนะนำ
ให้ความช่วยเหลือเรื่องของการทำมาหากิน
สนับสนุนให้เจริญรุ่งเรืองมีชีวิตอาชีพที่มั่นคงต่อไป
ส่วนการคล้องช้างเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในพิธีกรรมนี้ด้วย
เพราะการคล้องช้างเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชาวมอนค่ะ
รำนี้นะคะก็เป็นการจำลองวิถีชีวิตของคนมอนในการไปคล้องช้าง
ก็จะสังเกตว่ามีคนหนึ่งเป็นช้าง
อีกคนนึงที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสะพ้ายนะ
ให้สะพ้ายเนี่ยหรือลูกก็ได้
แล้วแต่ที่จะหามาได้เนี่ยมาทำการคล้องช้าง
ผู้ที่ร่วมประกอบพิธีจะต้องจับช้างคล้อง
ไว้กับต้นไม้หน้าโรงพิธีให้ได้
ช้างก็ต้องหนีหน่อยคนคล้องก็ต้องพยายามเคาะ
ก็สนุกสนานกันไปเรียกว่าคนดูก็เพลิดเพลินไปนะคะ
ขอบคุณภาพและข้อมูลเกี่ยวกับพิธีกรรมทางความเชื่อ
ของคนไทยเชื้อสายมอนจากติ๊กต๊อก
ของผู้ที่ใช้ยูเซอร์นี้ด้วยนะคะ
นี่ไงถึงว่าเพลงช้างจริงด้วย
ก็อาจจะใช่แต่ว่าดนตรีเขาอาจจะเป็นแนวสไตล์

เพราะว่าราชบุรีเขาก็มีชุมชนหมอนอยู่